ส่วนสาวโสดคนนี้บอกเลยไม่มีใครคุมนะคะโดยเฉพาะเรื่องหัวใจตอนนี้หญิงหญิงนั่นเองนะคะก่อนหน้านี้น้ำตาเล็ดน้ำตาร่วงกันไปนะคะมาคราวนี้ไม่รู้ว่าสภาพจิตใจดีขึ้นบ้างแล้วหรือยังนั่นเองนะจ๊ะแต่รักเก่าเนี่ยพักเอาไว้ก่อนเก็บเข้ากรุไปเลยตอนนี้มันมีข่าวเมาส์ข่าวลือมาบอกว่าทั้งสวยทั้งโสดใช่ไหมก็เลยมีหนุ่ม
กระเป๋าหนักเนี่ยมารุมจีบมากมายเลยนะจ๊ะบันเทิงไทยรัฐของเรากระแสถามไปว่าจริงหรือเปล่าหญิงหญิงก็บอกว่าไม่จริงไม่จริงค่ะพี่ขาอย่างที่บอกไปนะคะว่าคนมันสวยคนมันโสดโอกาสดีๆก็ต้องเปิดรับมาบ้างอะไรบ้าง
แต่น้องก็ยังปฏิเสธอยู่มาโฟกัสกันเรื่องงานดีกว่า

ซัมเมอร์นี้เนี่ยจะอวดบิกินี่ให้หนุ่มได้ตาค้างกันบ้างไหม
แล้วข่าวเพื่อนสาวปุ๊กลุ๊กและผู้จัดการ
เห็นบอกว่าเตรียมจะจีบหญิงข้ามวิกข้ามช่องไปเล่นละครด้วยจริงหรือเปล่า
ฟังทั้งหมดทั้งมวลนี้จากสาวสวยคนโสดคนนี้เลยจ้า
หนูว่ามันก็ค่อยดีขึ้นค่ะ
ข่าวต่างก็ชัดเจนยิ่งขึ้น
ช่วงที่ผ่านมาก็เอาการอยู่ค่ะเอาเรื่องอยู่

ต้องสู้ค่ะต้องสู้ต้องก้าวผ่านไป
เพราะว่ามันไม่มีใครทำให้ชีวิตเราดีขึ้นได้นอกจากตัวเราเอง
ยังไม่ถ่ายจริงมีนะแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่า
รับปากกับเล่มไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ขออีกนิดนึงเดี๋ยวแบบว่าอีกสักปีสองปีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังแบบยังไม่อยากบูหวาขนาดนั้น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
ขอให้สภาพจิตใจน้องดีขึ้นดีขึ้นเอาเรื่องงานปังเอาไว้ดีกว่าแล้วกันนะจ๊ะ
นี่แหละนะที่เขาว่ายิ่งโสดก็จะยิ่งสวยขึ้นนะคะ